เรื่องของตำรวจอยู่แต่ว่าก็เห็นใจตำรวจนะข่าวนี้

ไปดูภาพเหตุการณ์ช่วงนี้กันหน่อยคุณผู้ชม

อ้วนขนาดนี้จะวิ่งไล่จับโจรทันหรือเปล่า
เขาก็จับคุณได้แล้วนี่ไง

จะได้รู้ว่าสิ่งที่ควรทำมันต้องทำอย่างไร

เขาก็บอกว่าเป็นนุ่มหัวร้อนคนหนึ่งแล้ว
ตำรวจเขาทำถูกต้องแล้วเขาก็ตรวจขอดูใบขับขี่
ก็ไม่มีไม่พก เออนะแล้วก็เข้าไปขอตรวจนะฮะแล้วก็ไปด่าตำรวจ คุณไม่มีไง
อ้วนเป็นหมูอย่างนี้จะไปวิ่งจับโจรได้ทันยังไง

ท้าทายนะเดี๋ยวเรียนจบก่อนเดี๋ยวจะมาตบให้ดาวกระเด็นเลย
ระหว่างที่ชายคนนี้ก็อารมณ์เกรี้ยวกราดนะไม่ยอมให้ตำรวจนั้นแตะเนื้อต้องตัวเลยนะครับ
ตำรวจก็พยายามคือต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตำรวจเขาใจเย็นนะ
ใจเย็นมากจริงถึงแม้โดนด่าว่าอ้วนก็ตามทีก็ใจเย็น
แล้วก็พยายามไม่ตอบโต้อะไรแล้วก็เนี่ยมีคนถ่ายคลิปไว้
แล้วก็เอาตัวเขาไปคุมสงบสติอารมณ์ที่โรงพักแล้วมีผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ใกล้
นี่มาด้วยกันไหมมาด้วยกันมาด้วยกันพยายามห้ามใช่ไหม
พยายามห้ามแต่ก็เอาไม่อยู่อะเนี่ยเนี่ยพยายามจะดึงแล้วแต่ก็แบบน้องคนนี้ก็ขึ้นแล้วขึ้นอีกเนี่ยนะฮะ
แล้วก็มีคนแชร์คลิปนี้ไปเยอะกับวิภาควิจารณ์ส่วนใหญ่ก็มองว่าน้องเขาป่วยทางจิตหรือเปล่า
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอ คนวิจารณ์ ป่วยทางจิตแล้วถึงกล้าพูดกล้าทำแบบนี้ต่อหน้าตำรวจนะครับ
ถ้าจะไปตบเขาอีกอะไรอย่างเงี้นะฮะเหตุการณ์นี้ก็เกิดขึ้นในพื้นที่สนครองตัน
ตำรวจบอกว่าตอนนี้ชายคนนี้สงบสติอารมณ์แล้วล่ะหลังจากที่พาไปโรงพักแล้วนะฮะ
เมืองต้นก็ถูกแจ้งข้อหาดูหมินเจ้าพนักงานไปเรียบร้อยนะครับ
ไปเรียนซะจะได้รู้ว่ากฎหมายเขาเป็นอย่างไรนะครับ